และในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูบรรยากาศที่แม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ไปดูพื้นที่นาของประชาชนที่เขาต้องรับน้ำจากถ้ำหลวงออกมา
วันนี้มีเยาวชนจิตอาสานะคะที่เขาไปช่วยชาวนาลงแขกดำนากันเลยทีเดียว
ติดตามบรรยากาศค่ะกับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศแห่งความประทับใจนะครับ

ที่ทุกคนนั้นต้องลุ้นระทึกกันมานานนะครับ
หลังจากช่วย สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้แล้วนะครับ
บรรยากาศที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็เต็มไปด้วยจิตอาสานะครับ
ที่เข้ามาช่วยตอบแทนน้ำใจของหลายคนที่นี่นะครับ
รวมถึงชาวนาที่ยอมให้ผืนนาของตัวเองนะครับ
กลายเป็นพื้นที่รับน้ำที่ระบายออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อภารกิจในการช่วยสิบสามคนได้ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดนะครับที่พาคุณผู้ชมมาดู
เหล่าบรรดาจิตอาสาซึ่งเป็นเยาวชนนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่มาช่วยกันดำนา
บริเวณที่นาตรงนี้นะครับก็คือที่นาบ้านหนองอ้อตะบนโป่งผา
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับที่ก่อนหน้านี้น้ำเนี่ยเต็มพื้นที่ท่วมไม่หมดเลยครับ
ชาวนาเจ้าของที่นาตรงจุดนี้นะครับมีประมาณเก้าไร่
ก็บอกว่าหวานข้าวไปเนี่ยประมาณสิบห้าวันเท่านั้นเอง
ปุ๋ยรอบแรกก็ใส่ไปแล้วแต่ว่าน้ำเนี่ยท่วมจนหมด
เพราะว่าเป็นการรับน้ำที่ระบายมาจากถ้ำหลวง
หลังจากน้ำลดลงมานะครับแน่นอนว่านาข้าวก็เสียหายร้อย
แต่ว่าวันนี้นะครับมีเยาวชนจิตอาสานะครับจากแปดสถาบันภาคเหนือ
แล้วก็มีประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักเรียนในพื้นที่นะครับ
มาช่วยกันอย่างที่เห็นนะครับเป็นภาพที่
ทุกคนช่วยกันปักดำนาในพื้นที่ตรงนี้เก้าไร่
จากพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด
แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่เริ่มได้รับการช่วยเหลือ
โดยนอกจากการมาช่วยปักดำแล้วก็ยังมีการมอบเมล็ดพันธุ
ให้กับชาวนาในพื้นที่ด้วยซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกรายด้วยกันนะครับ
ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเมื่อวานนี้ได้มอบปัจจัยให้กับชาวบ้านไปแล้วนะครับ
เป็นปัจจัยการ สำหรับส่งเสริมการผลิตก็คือทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าว
แล้วก็ปุ๋ยแล้วก็สารต่างที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดที่ให้เห็นนะครับ
ถึงความสมัครสมาธิสามัคคีของคนไทยที่มาช่วยกัน
แล้วก็เป็นการตอบแทนน้ำใจชาวบ้านที่เสียสละพื้นที่นารองรับน้ำ
สำเร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ
ที่จะจัดขึ้นบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนภายในวรรณอุทยานนะครับ
โดยกิจกรรมนี้จะเริ่มจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดรับสมัครจิตอาสากันก่อน
โดยเปิดที่องค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผานะครับ

ชาวบ้านกว่าร้อยคนมาลงทะเบียน
เพื่อเข้าร่วมเป็นจิตอาสาจำนวนมากนะครับ
ขณะนี้มีมากกว่าสี่ร้อยคนแล้วนะครับ

ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาลงทะเบียน
จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่สอบถามความถนัดก็จะแยกเป็นประเภทว่าถนัดประเภทไหน
แล้วก็จะได้รับหมวกแล้วก็ผ้าพันคอพระราชทานเพื่อเริ่มทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ

ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ทาน้ำใจ
หลังจบภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนั่นเองนะครับ

ที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
เรียกว่าวิกฤตที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้เห็นนะครับ
คนไทยนั้นมีจิตใจที่เปี่ยมล้นด้วยฐานน้ำใจนะครับ
แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าจิตอาสาที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่สายนี้จะโด่งดังไปทั่วโลก
ว่าตอนนี้ก็ยังคงมีนักข่าวต่างประเทศยังอยู่ในพื้นที่เพื่อที่
เพื่อที่จะติดตามทำข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
รายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ